ประเด็นร้อนนะคะไม่รู้ว่าจะรักหรือว่าจะเลิกดี
สำหรับคู่ของขวัญอุสามณีและก๊อฟพิชยะ
คือคู่นี้ปกติที่เป็นคู่หวานออกสื่อมากเลย
และล่าสุดเมื่อวานนี้ขวัญอุสามณีได้มีการโพสต์ข้อความ
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
และขอให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่
ล่าสุดนี้นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหนุ่มก๊อฟพิชยะ
ก็โผล่มาร่วมงานอีเวนท์ที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ
พร้อมกับน้องหมาตัวโปรดด้วยสีหน้าท่าทางปกติ

แต่อย่างใดเนี่ยหน้าตาก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ
โดยหลังจากจบงานเจ้าตัวก็รีบเดินทางกลับทันที
ถึงแม้ว่ากองทัพสื่อจะรอสัมภาษณ์เพื่อถามความจริงจากปาก
ประเด็นรักร้าวระหว่างตัวของสาวขวัญอุสามณีกับหนุ่มก๊อฟพิชยะ
ซึ่งหนุ่มก๊อฟเองเขาได้ตอบผ่านสื่อแบบสั้น
ว่าอย่างไรไปฟังพร้อมกันค่ะ
ขอโทษนะครับอะขออนุญาตไม่ตอนนี้ยังไม่พร้อมอะครับเดี๋ยวไว้เอ่อ ไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวจะบอก เป็นเหมือน ที่ขวัญโพสต์ไหมมีปัญหากันจริงไหม ไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวบอกแล้วกันเนาะ จริงๆสภาพสภาพจิตใจเราตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ ก็ เดี๋ยวค่อยพร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยตอบแล้วกันนะครับ ขอโทษนะครับ

คือหนุ่มก๊อฟเองก็พยายามตอบคำถามนะคะ
แล้วก็พร้อมกับแหวกทางที่จะเดินทางกลับ
เขาบอกว่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะบอกทั้งนี้ทั้งนั้น
เราก็ต้องรอนะคะเวลาให้ทั้งขวัญอุสามณีให้ทั้งก๊อฟพิชยะ

คู่นี้เนี่ยเขาเคยคบหาดูใจกันมาก่อน
ก่อนที่จะรีเทิร์นกลับมาเจอกันอีกครั้ง

อาจจะแค่แบบระหองระแหงกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ

ดาแฟนคลับก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันอยู่นะคะ